มาเมาส์กันต่อแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของนักร้องแบบออกแนวติสต์หน่อย
ซึ่งก็ต้องเป็นดิฉันไปสัมภาษณ์นี่แหละค่ะเพราะว่าเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ

จริงนางก็เป็นอาร์ติสนี่แหละค่ะเขาไปเจอนางลุคใหม่นะคะ
ก็ตัดผมสั้นมาเลยแต่มันงงอยู่อย่างนี้

เคยมีข่าวข่าวทะเลาะกับอดีตภรรยาเขาโอ้โหตอนนั้นโด่งดังมากเลย

วุ่นวายกันอีลุงตุงนังนะคะจนกระทั่งนางก็หย่าล้างกันไป
แล้วก็มีลูกสาวด้วยคนนึงนะคะแต่ ผ่านไป

ใช่แล้วก็คือปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะอดีตภรรยาของเขาเนี่ย
ก็ไปมีเหมือนแฟนใหม่ แล้วชื่อคุณเบน
ใช่แล้วก็ปรากฏว่า สามีเก่ากับแฟนใหม่มาอยู่ด้วยกัน
ช่วยกันเลี้ยงลูกแบบสนุกสนานเฮฮา
เป็นรักที่ลงตัวรักแบบใหม่ที่ลงตัว

ตอนนี้คุณไอด้ากับแอมมี่เป็นเพื่อนกันไปแล้ว

นี่ไงชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ย

คืออยากบอกว่าสังคมสมัยใหม่นี้มันเป็นแบบยุคใหม่จริง

ถ้าผู้หญิงแบบเคยแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างนี้มันจะแบบถูกมองไม่ดี
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้สนใจสถานภาพตรงนั้น

แล้วก็ถ้าใครหลายคนได้ดูคลิปนะคะ
ก็พักหลังคุณเอมมี่กับน้องลาลาเบล

นะคะก็ถือว่าเป็นครอบครัวเฮฮาค่ะ
ส่วนเอมมี่ตอนนี้จะมีใครอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ

ตอนนี้ครอบครัวเป็นไงบ้างคะ?

ก็ผมว่ามันก็เริ่มลงตัวแล้วแหละ
เรื่องราวมันก็ผ่านมาสักพักแล้วแล้วก็
เหมือนไม่ได้มีอะไรแบบซีเรียสแล้วใช้ชีวิตปกติใช่
ซีเรียสกันเรื่องว่าจะเลี้ยงกันยังไง
จะเดินไปทางไหนให้มันแบบดีที่สุดอะไรอย่างนี้

เนี่ยผมมางานเพราะมาหาเลยครับ

หมายความว่าต้องพาแฟนเราไปหาเขาไหมหรือว่า

ครั้งที่ผ่านมาน่าจะเป็นบทเรียนแล้วว่าแบบ
โหการที่แบบมีความสัมพันธ์กับลูกอะไรอย่างนี้
ครั้งต่อไปมันน่าจะเป็นอะไรที่ ต้องคิดกันนิดนึง
ดูเด็กลงจริงด้วยเหมือนไอด้าบอกเลยว่าตัดผมแล้วแบบดูเด็กและสายขึ้น
นางไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วตัดตามตามตามซีรีส์นะคะอืมวัน

ก็นั่นแหละเพลงเขานั่นอัลบั้มแรกแล้วมั้งน่ะ
ไม่ฉันบอกรักแฟนไทยรัฐ

มาสกลนครฝนตกหนักมากนะคะเออช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย

พี่แจ๊ครบกวนไปปักตะไคร้หน่อยเผื่อฝนจะไม่ตกที่สกลนคร
ฉันกลัวหาใหญ่จะมานะคะหมายถึงฝนตกหนักมากอะไรอย่างนี้